ร้องได้ให้ล้าน

จักสิอยู่จั่งใด
ชีวิตอ้ายจังสิรอ
สายใจ เฝ้าทอด
รอก่อนถือว่าพอกัน
เจ้าสิไปกับเขา
ฮู้ดีความฮักสิพัง
แต่เป็นหยังบ่รู้ตนกัน
สร้างกันแท้บ่

เมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน กำลังเพลินทีเดียว จบซะแล้ว จริงนี่กองเชียร์นะแฟนๆแฟนคลับคุณแซคนะ
กรี๊ดเลยอะแทบจะเอาหัวโขกพื้นเลยมาตัดดนตรีทิ้ง
จบซะก่อนแต่ว่าก็อยู่ในโซนปลอดภัยนะค่ะ
ยิ่งจบเร็วเท่าไหร่ปลอดภัยเท่านั้น โอ้ดีเลยครับ
ถ้าเพลงนี้ผลออกมาดีค่ะ
ครอบครัวพี่โบจะได้รับเงินแปดหมื่นบาท

แซคชุมแพรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท
คุณแซคชุมแพรร้อง

เรียบร้อยค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วแปดหมื่น

จากเพลงเมื่อสักครู่นะครับภาวะแทรกซ้อนของคุณออยแสงสิน

ก็ไม่น่าเชื่อว่าแซ็คจะแตะเงินหนึ่งแสน

ไม่ง่ายนะครับแซคลองนับดูหก เจ็ด แปด เก้า สิบอีกนิดเดียว

บอกเลยว่าเกมนี้เข้มข้นกว่าที่คิดครับ
แต่เพลงต่อไปนี้ได้อีกเพลงเดียวเท่านั้นเพราะเพลงที่เจ็ด สองแสน
จะเป็นหลักแสนไปตลอดนะครับตอนนี้
แต่มาฟังเพลงนี้กันก่อนครับเพลงที่เรารอคอยกันทีเดียวนะครับ
หนึ่งแสนบาทสำหรับเพลงนี้อินโทรเพลงที่หก มาเลยครับ
แค่
ฟังอินโทรคุณผู้ชมกว่าหกสิบล้านคนทั่วประเทศ
และในห้องส่งจะต้องคิดเหมือนเป๊กว่าเสร็จแน่แซคชุมแพร

เพลงนี้เป็นไปตามคาดไหมครับเนี่ยเป็นอุปสรรคกับแซคไหม
มันก็จะเหลือสี่แผ่นสี่แผ่นในนี้แซคมีสิทธิ์เลือกได้อีกหนึ่งแผ่น
เงินลดเงินลดสี่หมื่นนี่แหละครับ

เพลงหน้าถ้าได้ได้อีกแสนหนึ่ง

หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาทผู้แข่งขันของเราคุณแซคชุมแพรยังมีตัวช่วย
เหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
คุณแซคชุมแพรครับเพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวจะช่วยยังไง สู้อีกเหรอ?

สู้ หรือหยุดครับ
ขอหยุดดีกว่าครับ หยุดครับ
เงินแปดหมื่นเนี่ยพี่โบก็ทราบดีว่ามันไม่ใช่เงินน้อย
คนที่แข็งแรงดีคนที่มีสุขภาพดี

วันนี้เป๊กบอกเลยว่าเงินก้อนนี้ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเลย
บริหารดีดูแลจัดการดีเป๊กว่ามันก็มีอนาคตที่งอกเงยนะคะ
วันนี้นะครับนักสู้ชีวิตของเราคุณโบนะครับ
รับจากรายการของเราไปโดยการช่วยเหลือของคุณแซคชุมแพรนะครับ

และสำหรับร้องได้ให้บุญนะครับ
วันนี้คุณแซคก็มาปิดอย่างสวยงามสวยหรูทีเดียวนะครับ

ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ
ระยะที่เป็นนักร้องมา สาม ปี ผมบ่เคย เออเฮ็ดอีหยังแบบจั่งซี้เลยครับ
มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าส่วนมากที่ผมไปทำบุญหรือว่าบริจาคอะไรต่างๆครับ
มันก็มีแต่โอนเงินไปหรือว่าให้ทีมงานเขาไปช่วย

ที่ได้ มาช่วยด้วยตัวเอง ดีใจด้วย
วันนี้ต้องกลับขอบพระคุณคุณแซคจริงนะคะ
ที่มาปิดมาปิดแคมเปญนี้ให้กับเรา
อย่างสวยงามอย่างชื่นใจอย่างเย็นใจ

โบมีอะไรอยากจะบอกคุณแซคไหมคะ
อยากขอบคุณคุณแซคมากค่ะ
เงินจำนวนนี้ก็จะเก็บไว้ให้ลูกเรียนเป็นอย่างดีค่ะ

เราก็มีเรื่องราวดีสนุก

ส่วนกติกาการเล่นเกมและรับของรางวัลนะคะดูได้ที่ท้ายรายการค่ะ
วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณคุณแซคชุมแพรอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาส

ขอให้งานปังเพลงฮิต
หลายล้านร้อยล้านวิวเลยค่ะ ครับผม
กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้นะครับ
ก่อนจากกันไปนะคะไม่ต้องย้ายช่องไปไหนค่ะคุณผู้ชม
พี่เอชายามิดชัยรออยู่กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ก็ต้องขอขอบคุณรายการนะครับที่ ให้โอกาสแซกนะครับได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับได้ ทำอะไรเพื่อคนอื่นนะครับผมและวันนี้ครับรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่ ทำให้พี่โบกลับมีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งครับ
ผม เออโบก็ขอขอบคุณคุณแซคมากนะคะที่ว่าทำให้ครอบครัวของโบมีรอยยิ้มกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับผม ยินดีครับ เพื่อนเข้าใจเราแล้วแล้วเราเข้าใจเพื่อนหรือเปล่า

เขาเห็นว่าทำเค้กอยู่แล้วไม่มีเตาอบเขาก็เลยส่งเตาอบมาให้

คุณลุงใจดีขอเอาน้องมิ้วมาอุปการะแล้วก็ให้บ้านอยู่ที่กรุงเทพเลยค่ะ

นี่ฮะเขาเรียกชีวิตใหม่จริง
ก็เงินเข้ามาบริจาคถึงบ้านค่ะ
ฟีดแบ็กกลับมาเนี่ยมีคนมาหาเนี่ยนานไม่กี่วัน
วันนั้นเลยโทร รับสายกันไม่วันนั้นเลย

จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม

จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจ
จะมีเพียงเธอเท่านั้น
จะเอาเธอแค่คนเดียว อย่าทำให้เสี้ยวแล้วเลี้ยวลบได้ไหม

พอรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกาย
ขอเพียงแค่เธอมารักกัน
ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ มา ร้องได้ให้ล้าน ร่วมตอบคำถามกิจกรรมร้องได้ให้ทายผ่าน ไลน์ Official ไทยรัฐเพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและทายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไรลุ้นรับ gift set จากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัลร่วมสนุก
ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า